มาดูเหตุการณ์นี้อันนี้แม่ พาลูกชายมานะครับมาแจ้งความค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลูกชายเนี่ยอายุแค่สิบขวบนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือไปบวชสามเณรภาคฤดูร้อน
ปรากฏว่าพี่เลี้ยงวัยสามสิบเอ็ดปีนั้น
มีการทักแชทมาในธรรมนองลามกนะฮะ
ส่อล่อลวงไปทำอนาจารสุดท้ายแล้วผู้ถูกกล่าวหา
พร้อมกับแม่นั้นถึงขนาดว่าต้องมาขอขมาเลยนะฮะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ในช่วงนี้กันหน่อยนะครับ พี่ต้องเข้าใจหนูด้วยแม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะว่าหนู หนูป้องกันลูกหนู หนูป้องกันและหนูปกป้องลูกหนูหนูหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะอะไรนะพี่แต่หนูแค่แบบพี่ อย่าทำแบบนี้เลยพี่หนูไม่ รับ โอ้แม่ เนี่ยครับ
นี่คือจังหวะการขอขมานะฮะคือคนที่ถูกกล่าวหาอายุสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ
คนนี้ที่อายุสามสิบเอ็ดชื่อว่านายวัญชัยนะครับพร้อมกับแม่นะฮะ
คือตามข่าวเขาบอกว่านายวัญชัย
ทักแชทไปพูดคุยหยอกล้อทีเล่นทีจริงครับ
ให้เด็กนั้นยอมมีเพศสัมพันธ์กับตนเอง
วัญชัยเคยเป็นพี่เลี้ยงของเด็กตอนที่บวชสามเณรภาคฤดูร้อน
หลังจากแม่ของเด็กรู้เรื่องปุ๊บนะครับที่นายวัญชัยทักมาเนี่ย
ก็แจ้งความเลยฮะที่สภ.สำโรงใต้สมุทรปราการนะครับ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้สักประมาณหกโมงเย็น
โดยทางคุณจุธามาศครับเป็นแม่ของเด็กบอกว่าเห็นข้อความแล้วมันคนเป็นแม่พูดไม่ออก
คือลูกอายุแค่นี้เองสิบขวบเองนะฮะ
ไม่สมควรได้เห็นได้รับข้อความแบบนี้
หรือว่ามีการชวนพูดคุยในธรรมนองนี้
ที่ต้องมาแจ้งความครับเพื่อจะปกป้องลูก
กลัวว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะมาแค่แชทใช่ไหม
ตอนหลังเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเลยเถิด
มีการล่อลวงอะไรต่างนานานะครับ

ตกใจนะ ใช่พี่ วันนี้ก็เลยมาที่สพ.
ที่ผู้ถูกกล่าวหาชื่อว่านายวันชัยเนี่ยนะฮะ

คือเป็นแชทไปคุยเรื่องลามก
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะล่อลวงไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับ
ทางด้านเด็กชายเล่าว่าตอนที่บวชเป็นสามเณรครับ
นายวัญชัยคือไม่ใช่แค่มาทักแชทแบบนี้ไง
เคยกอดเคยหอมนะครับ

เดี๋ยวเป็นพ่อบุญธรรมให้ทั้งคู่ก็
นะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรในตอนนั้นก็ยังเด็กนะฮะ
ชวนไปเล่นสวนน้ำอะไรต่างๆนะครับ

แล้วก็ประสานนัดวันนะฮะมีทางสหวิชาชีพนะครับ
แล้วก็อายการมาร่วมสอบสวนด้วย
นะฮะนายวัญชัยผู้ถูกกล่าวหานั้นทำประวัติไว้ก่อน
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เดี๋ยวรอสอบสวนข้อเท็จจริงให้เสร็จสิ้นก่อนนะฮะ
จึงจะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ